ท่านผู้ชมครับที่กาญจนบุรีนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งก็ไปยิงน้าชายจนเสียชีวิต

หาว่ามาเกาะแกะกับภรรยาตัวเอง

สพลาวขวัญนะฮะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่เพิงพักนะฮะ

อยู่ในพื้นที่บ้านนางามตำบลหนองสโหนอำเภอลาวขวัญจัง

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อในพันธุ์
นามสกุลนาคแท้อายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ

ทะลุขมับขวาสามนัดนะฮะ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะฮะ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพนะครับ
ผู้ก่อเหตุนะฮะจากการสืบสวนทำให้ทราบว่า ชื่อว่าในไก่อายุสี่สิบสามปีเป็นหลานชายของผู้ตายนะครับ
หลังก่อเหตุหลบหนีไปนะฮะแต่ว่าตำรวจเนี่ยไปติดตามจับกลุ่มตัวได้
ในบ้านพักหลังหนึ่งที่อำเภอห้วยกระเจ้าในกาญจนบุรีนี่แหละ
พร้อมกับปืนยาวที่ใช้ก่อเหตุนะครับขนาดจุดหนึ่งเจ็ดนะฮะ
แล้วก็กระสุนอีกยี่สิบนัดนะฮะ ก็ถูกคุมตัวไปที่สพลาวขวัญนะครับ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
ในไก่ก็ยอมรับว่าเป็นคนยิงน้าชายก็คือในพันธุ์เนี่ยจนเสียชีวิตจริง
โดยบอกว่าหึงหวงเรื่องของภรรยาตัวเอง ที่ผู้ตายชอบมาเกาะแกะ
ความจริงเคยเคลียร์ไปแล้วเมื่อหลายวันก่อนนะจนกระทั่งเมื่อวานนี้
ก็ หึงหวงภรรยาอยู่ก็เลยเอาปืนเนี่ยไปยิงใส่เขาสามนัดแล้วก็หลบหนีไป
ทำแผนอยู่สักยี่สิบนาทีนะฮะก็ถูกคุมตัวไปที่โรงพักต่อนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องของการใช้วุฒิปืนการยิงปืนนะครับ
พบว่าปืนมีทะเบียนถูกต้องนะฮะตรวจปัสสาวะแล้วไม่พบสารเสพติด
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเป็นช่วงนาทีหลังจากเกิดเหตุนะฮะ
นี่คือรถกระบะของในไก่คนก่อเหตุขับออกจากพื้นที่นะครับ
ตีสองสองนาทีหลังจากยิงน้าชายเสียชีวิตแล้ว
วันนี้พาไปทำแผนนะสพลาวขวัญก็ ตอนที่คุม ตัวมาสอบ ปากคำ เนี่ย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ มาก
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์นะฮะ
ในไก่ดูพูดจาวกวนนะ เขาบอกเขาไม่อยากตายในคุก
แต่ก็ไม่อยากให้ประกันตัว
ผมผมขอให้ข่าว

มีเรื่องผมกลัวตายในห้องขังด้วยครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่าพี่ไปก่อเหตุเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย

ผมขอให้ข่าวผมบอกลูกผมให้ไปออกสื่อครับ

ใช่ไม่ประกันผมอยากให้สื่อรู้ครับ
แต่ว่าตรวจปัสสาวะแล้วไม่พบสารเสพติดนะฮะ
นายสมพรนาคแท้นะฮะอายุห้าสิบเจ็ดปีนี่ลุงสมพร

แกเป็นน้องชายของผู้ตายอ่า
ที่ชื่อในพันธุ์ แล้วก็เป็นน้าชายของในไก่คนก่อเหตุด้วย
นี่ลุงสมพรแกบอกว่า ผู้ตายเนี่ยเขาอยู่บ้านหลังเนี้ยนะฮะ
เป็นบ้านที่พี่สาวปลูกให้นะครับส่วนตัวในไก่คนก่อเหตุเนี่ยเขาจะอยู่ที่คอกวัวห่างจากบ้านสักสองร้อยเมตร
ก่อนหน้านี้ในไก่เคยมีเมียนะ แล้วทีนี้ปมปัญหาเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ผู้ตายเนี่ย
เขาไปพาเพื่อนผู้ชายคนนึง มาพักอาศัยอยู่ด้วยกันแล้วผู้ชายคนนั้นนั่นแหละที่ไปยุ่งเกี่ยวกับเมียของในไก่
ไม่ใช่ผู้ตาย ความจริงเรื่องก็เคลียร์กันจบไปแล้วอะแต่ไม่รู้ในไก่มันยัง ขี้หึงอยู่อย่างเงี้ย
อยู่ดีไม่รู้เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเอาปืนมายิงน้าตายเลยนี่ฮะ
วันนี้ญาติก็รับศพของผู้ตายมาบำเพ็ญกุศลนะครับที่วัดนางามนะฮะ
คุณไก๊ก็ได้ไปคุยกับแม่ของในไก่นะครับก็คือพี่สาวของผู้ตายด้วย
อายุหกสิบหกปีนะฮะคุณแม่แม่บอกว่าเมื่อวานนี้แม่นอนป่วยอยู่ที่บ้านนะ
คือสะดุ้งตื่นมาก็คือตอนตีสามได้ยินเสียงนกแสกมาร้องอยู่แถวบ้าน
เอาแล้วล้างไม่ดีเลย ใช่ค่ะ อ่าเขาบอกจะมีคนตายใช่ไหม
แม่ก็ยังคิดว่าเอ๊ะลูกเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็ นอนต่อนะฮะ
มาตอนเช้าเนี่ยถึงรู้ว่าคนที่ตายไม่ใช่ลูกแต่คือน้องชาย
ลูกชายเนี่ยไปยิงน้าเสียชีวิต โดยลูกเนี่ยเขามีเมียจริง
แต่เขาเลิกกับเมียไปเป็นปีแล้วนะแม่บอก
แล้วพอเลิกกับเมียแล้วก็มีอาการทางจิตต้องไปหาหมอทางจิตเวท
ต้องกินยา ไม่รู้ว่าไปหงไปหึงอะไรยังไงแม่บอกไม่รู้เนี่ยฮะ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นปืนที่ลูกชายเนี่ยซื้อเก็บเอาไว้นะ
ลูกชายทำผิดแบบนี้แม่บอกแม่ก็ไม่ช่วยนะฮะก็ต้องยอมรับผิดนะ
ถ้าจะโทษใครแม่บอกโทษตัวแม่นี่แหละที่เลี้ยงลูกไม่ดี
ช็อกช็อกเลย ได้เจอไหมได้ถามไหมว่า ถามไม่ได้เห็นลูกไม่ได้เลย เห็นไม่ได้
ไม่ได้ไปหาเพราะว่าไปหาไม่ได้แม่ทำใจไม่ได้
ก็ไม่ไม่อยากถามเขาไม่อยากรับรู้เพราะว่านี่มันน้องเรา
น้องแต่ถ้าถามว่าความเป็นธรรมเมื่อเขาทำผิดเขาต้องรับผิด
พี่ขอโทษพี่ไม่รู้ ขอโทษพี่ขอโทษแต่พี่เสียใจว่าพี่เลี้ยงลูก
พี่ไม่ดีอะ พี่เป็นคนไม่ดีเลี้ยงลูกไม่ดีแต่พี่ไม่เคยสอนให้ลูกพี่ทำบาป
ไม่ว่ากับพี่กับน้องหรือกับคนอื่นที่จะบอกว่า
ถ้าไม่พอใจใครก็ให้เดินหนีไป ไม่ต้องไปสนใจ ก็ศพของนายพันธ์นะฮะทางญาติก็จะตั้งสวดสามคืนนะครับ ส่วนการชาปนกิจเนี่ยเขาจะตกลงกันอีกทีหนึ่งนะฮะผู้ต้องหาก็ถูกจับได้เรียบร้อยแล้วครับ